เป็นเพื่อนบ้านอยู่ด้วยกันน่าจะถ้อยทีถ้อยอาศัยกันเนอะ
แต่ว่าเรื่องของรองเท้ามันเป็นเหตุจริง
แล้วก็เลยมีการรุมทำร้ายกันแบบนั้นค่ะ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

กับเพื่อนบ้านซึ่งอยู่ตึกฝั่งตรงข้ามกัน นางศรีไพรคนเจ็บบอกแบบนี้ว่า
เช้าของวันที่สิบแปดพฤศจิกายนเนี่ยเขาถอดรองเท้าไว้ที่หน้าบ้าน
มันหายไปหนึ่งข้างก็ไม่รู้หรอกว่าหมาใครเนี่ยฆ่าไป
แต่ตอนเย็นเนี่ยเห็นสุนัขของตาอ๋อยตาอ๋อยเป็นคู่กรณีนะที่อยู่ตึกฝั่งตรงข้ามอะค่ะ
เหมือนวิ่งไล่แมวมา เออทำให้กิ่งไม้ที่บ้านก็หักด้วยนะ ครับ
เขาบอกจริงจริงเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรตอนนั้นก็ยังสงสัยอยู่นะ
เป็นหมาของตาอ๋อยหรือเปล่า เขาบอกว่าเขายืนอยู่ท้ายรถ
อ๋อยตะโกนมาด่าแล้วก็ให้ของลับเธอค่ะ
แล้วก็บอกว่าสรุปหมาใครอ้าวเป็นเรื่องหมามาแล้วนะ
ตาอ๋อยหาว่าเธอเนี่ยเอาขวดน้ำไปปลาหมาของเขา
แล้วท้าทายวางมวยกัน ก็เลยมีปัญหากันไปเคลียร์กันค่ะ
จบที่โรงพักแต่ตาอ๋อยไม่จบ ตาอ๋อยเนี่ยไปโทรหาลูกชายลูกสาวลูกเขย
อันนี้ตามคำกล่าวอ้างของนางศรีไพรนะคะ แล้วบอกว่าวันที่ สิบเก้า
วันต่อมาลูกของตาอ๋อยเนี่ยมาด่าลูกชายของเธอ
มีการเข้ามาทำร้ายกันเธอก็ดันเนี่ยลูกเข้าบ้านไป

บอกว่าคู่กรณีมีกันมาห้าคนทำร้ายเธอทั้งตบทั้งต่อย
หนึ่งในนั้นเนี่ยเหมือนจะมีอาวุธด้วยเพราะทำท่าทางเหมือนจะควักอะไรบางอย่างออกมาในกระเป๋า
จริงเธอบอกว่าเรื่องมันน่าจะจบตั้งแต่วันที่สิบแปดแล้วไหมเพราะเคลียร์กันที่โรงพัก
ทำไมไม่จบตอนนี้นิ้วกลางมือขวาของเธอเนี่ยหักนะคะ
กระดูกหักค่ะปวดตลอดเวลาระบมไปทั้งตัว
ก็แจ้งข้อหาเรื่องของการบุกรุกและทำร้ายร่างกายไปแล้ว
ตาอ๋อยบอกว่าเคลียร์ได้ทุกโรงพัก
เธอเลยบอกว่าเจอประโยคนี้ไปกลัวเลยกลัวว่าเรื่องมันจะเงียบค่ะ
คือไม่อยากเอาเรื่องเลย คือจบแล้วจบไปยอมยอมทั้งอายคน
ทั้งเจ็บใจกูอยู่กูดีหมามันเดือดร้อนกู
แต่กูต้องมาเจ็บตัวกูต้องอายอะไรประเภทนี้น่าอายนะ
อายนะการด่าประจานเราแบบต่อหน้าสาธารณะถามว่าอายด้วย
เจ็บใจด้วยแบบกูแก่ตรงนี้แล้วนำตั้มมาบอกลูกเต้าให้มาตี
คืออีกประเภทเนี้ย ลุมเหรอเขาก็วิ่งกูนเข้ามาเลย
คือด่าก็วิ่งโกนเข้ามาเลยคือหมายตาก็คือจะให้ลูกชายด้วย
อันนี้เป็นฝั่งนี้ทางด้านของทางนางศรีภัยนะคะ
ไปถามทางด้านตาอ๋อยแล้วก็ป้าพรป้าสิริพรบ้างคู่กรณี
ก็บอกแบบนี้ว่าลูกชายฝั่งนั้นแหละฝั่งของนางศรีไพรแหละ
มามีปัญหากับเขาเองมาหาเรื่องก่อนจริงจริงพวกเขาเนี่ย
มีหลักฐานเหมือนกันนะเดี๋ยวจะเอาไปมอบให้ตำรวจ
และให้ข้อมูลทั้งหมดกับตำรวจในวันพรุ่งนี้
ปรับความเข้าใจนะคะบอกว่าถ้าคุยกันไม่ได้
ก็ต้องมีเรื่องของการดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อค่ะ
จริงแล้วเป็นเพื่อนบ้านบ้านใกล้เรือนเคียงกัน
ก็คุยกันดีดีกว่านะฮะไม่อยากให้มีปัญหากันเลย